หลังจากที่จ่ายเงินเดือนเข้ามาเหมือนเดิมหนึ่งปีแล้วอะแล้วมันแล้วมันหยุดไปตรงนั้นอะ
แล้วจากนี้ไปการชดเชยเยียวยาเราจะหาจุดจุดลงตัวตรงไหน
ฮะเห็นทางครอบครัวบอก คุณโรธบอกว่าจะให้เดือนละห้าพันสิบปี
แต่เขามองว่าโอ้โหมันไม่ไหวสภาพชีวิตเขา จะเดินได้หรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยจิบช้อนกินข้าวยังไม่ได้เลย

อันนี้เดี๋ยวต้องมานัดคุยกันนะครับ
คือว่าโดยโดยความรับผิดชอบแล้วมันเป็นส่วนของประกันนะครับ
ประกันสังคมก็จะเป็นผู้ดูแล
เสร็จแล้วผมก็ ก็ช่วยดูแลเพิ่มเติมผมก็บอกน้องเขาว่า
ในช่วงที่ระหว่างเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย
เราก็จะจ่ายสมทบไปเสริมจากประกันสังคมไป
ผมก็คุยกับคุณสกุณาที่ประกันสังคมนะครับ
ก็บอกว่าในส่วนของเราเราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว

คุณโรธผมเข้าใจว่าอันนั้นคือประกันสังคมเขาก็จะมีชดเชยเยียวยาอะไรของเขาก็ว่าไว้
แต่ว่าในส่วนของโรงงานเนี่ยกับกับชีวิตของเขาที่เขา เขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อีกแล้วเนี่ย

ตรงนี้ทางโรงงานจะเยียวยาหรือว่าชดใช้ให้เขายังไงไหมฮะคุณโรธ
ผมก็คุยกับเขาที่ตกลงกับพ่อเขาว่าก็คือผมก็ช่วยเดือนละห้าพันเป็นเวลาสิบปี
ก็รวมเป็นรวมเป็นเงินหกแสนเองนะคุณโรธ
ครับ ที่ตกลงกับพ่อเขาว่าซึ่งตอนนี้พ่อก็บวชอยู่
หลวงพ่อก็นั่งอยู่กับผมตรงนี้หลวงพ่อบอกยังไม่ได้ตกลงนะ
เพราะหลวงพ่อได้ฟังเขาเสนอมาแล้วแล้วมันโอ้โหมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าถ้าเราถ้าเราจะคุยกันควรจะมานั่งคุยกันผมก็นัดนัดไปเขาก็ไม่ได้ไม่สะดวกมา
แล้วก็ ครับ ก็จริงๆไอ้ควรจะควรจะนัดมานั่งคุยกันน่าจะดีกว่า ครับ
จะไปเจอกันที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ไหมคุณโรธ ง่ายกว่า

ตรงนี้แล้วเราไม่เคยไปพูดใช่ไหมว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดจากน้องอุ้มเองนี่

พูดหรือเปล่า เออจริงจริงอย่างนี้คือคือเขาทำเกินปริมาณ
ที่เรากำหนด อ้าว เขาทำเกินปริมาณที่เรากำหนด
แล้วเซฟ ต้อง safety อะไรให้เขาไม่มีเลยเหรอแผนกผสมสารเคมีอะไรพวกนี้ในโรงงานคุณโรจน์อะ ก็ทำ เกินไป
ต้องต้องต้องมาดูสภาพอะครับต้องมาดูสภาพ
ต้องมาดูสภาพต้องมาดูสภาพหน้างานจริงเอ่อ
Safety มีครับมันมันมีระดับหนึ่งแต่ การคุยเนี่ยมันต้องละเอียด
มันมันแค่คุยทางโทรศัพท์เนี้ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคุณโรจน์นะ
เดี๋ยวนัดกันอีกทีนึงเอาเป็นว่าวันนี้ได้ฟังจากคุณโรธแล้ว
จะได้ชัดเจนตรงกันว่าแต่ละฝั่งว่ายังไงขอบพระคุณนะคุณโรจน์ครับ
ครับครับ โอกาสหน้าคุยกันใหม่เวลาผมเหลือน้อยจริงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับ น้องอุ้ม เวลาหมด ทนายรณรงค์ มีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหม ครับ
ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อแต่ว่าเห็นสัญญาณที่ดีว่า
จ้างอาจจะช่วยเยียวยาระยะยาวผมอยากแนะนำว่าเคสน้องอุ้มเนี่ย
พยายามขอเป็นรายเดือนเดือนละสักหลักหมื่นหลักสองหมื่นอย่างเงี้ย
แต่ขอไปสักประมาณยี่สิบปียี่สิบหรือสี่สิบปี อ่า
ให้เขาค่อยจ่ายมาอย่างแรกเลยคนดูแลก็จะได้ดูแลยาวไป
สู้นะน้องอุ้มนะเห็นบอกบางช่วงนี้ท้อถึงขั้นไม่อยากอยู่แล้วเหรอ
ยังไงต้องสู้นะสัญญากับพี่นะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงนามัศกาลหลวงพ่อขอบพระคุณครับทนายรณรงค์ครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง